มาดูกันที่นักแสดงหน้าใหม่กันบ้างดีกว่าสำหรับน้องมุกวรณิตนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเธอมารับบทบาทเป็นเมียน้อยแล้วคนดูเนี่ยอินจัด
ถึงกับทักแชทเธอไปขอให้เธอเนี่ยมาเป็นเมียน้อย
มาเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของผมหน่อย อุ้ย ไปด่า
ไม่ขนาดนั้นนะเจอแบบนี้เนี่ยน้องมุกจะว่ายังไงจะตกใจหรือเปล่า
แล้วหนุ่มทอยหวานใจมีห่วงบ้างไหมไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ช่วงนั้นมีคนไดเล็กมาแบบเพราะว่าเขาดูแล้วเขาคงอินนะคะ
แบบมีถามราคาอะไรอย่างนี้งง

แบบไม่ใช่รุ่นใหญ่เหมือนแบบไม่รู้ว่าใครเลยค่ะไดเล็กมาอะไรอย่างนี้

ไม่ได้รับนะคะอันนี้เล่นละครเฉยค่ะ

พี่ทอยว่าไงคะแบบเจอแนวนี้
เจอแนวนี้พี่ทอยก็พี่ทอยก็จริงมาแล้วมันขำแหละ
แสดงว่าตีบทแตกนะคนอินจัดนะ
ใช่แล้วค่ะและอีกหนึ่งสาวหายหน้าหายตาไปเป็นปีนะคุณ
และนี่เลยจ้าถอยซีรีส์ใหม่จมูกใหม่มาเด้อ
ส่วนความรักกับหนุ่มเด่นคุณค่ะก็หวานเหมือนเดิม
เพิ่มเติมคือใช้ชีวิตชิล
วันวาเลนไทยเองก็ไม่มีของอะไรพิเศษให้กันนะคะ

เพราะว่าแกนกับเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนกันคือไม่ได้อยากได้อะไรอะ
คือกันเขาจะค่อนข้างที่จะซื้อของให้กันค่อนข้างบ่อย
ที่ที่ไม่ต้องไม่ต้องเป็นเทศกาลก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ก็มันก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็แค่รู้สึกว่ามันไปทานข้าวด้วยกันแค่นี้
แล้วก็แฮปปี้แล้วค่ะแฮปปี้แล้ว
ซีรีส์ใหม่ของคุณนี่คือซีรีโคน
ซิริโคนใหม่แล้วก็สวยปังด้วย
แต่สวยโดดเด่นมากขึ้นนะคะก็รอติดตามผลงานใหม่ๆของน้องแกรนต่อไปแล้วกันนะคะ